อีกหนึ่งดราม่านะคะคุณเป้อารักษ์

จริงต้องอธิบายนิดนึงนะคะว่าเขาเนี่ยคือไปเจอคุณแมททิวเนี่ยนานมาแล้ว

แต่ปรากฏว่ามีภาพภาพนี้คุณผู้ชมคือภาพที่เขาไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ
คือจริงเป้นะก็คือด้วยความระแวงตัวเองนะคะคือเจอคุณแมททิวต้นกุมภาพันธ์แล้วเสร็จไปต่อยมวยวันที่สิบที่ค่ายมวยสิทธาแต่ไม่เจอนะ

คุณหมอบอกว่าคือผลเป็นลบแล้วไม่ต้องกักตัวเอง

สัมภาษณ์จากคุณเป้อารักษ์กันเลยค่ะ
เอ็ด มีนาผมก็เข้าใจว่าคนทั่วไปคงไปอ่านเฉพาะตรงนั้น แล้วก็ไม่รู้ว่าเรื่องไทม์ไลน์ที่ผมเจอมันคือสิบหกกุมภาพันธ์และการที่ผม ไปค่ายมันมันไม่เกี่ยวตามตามคำสั่งของแพทย์นะก็ขอโทษสังคมด้วยนะครับ
ก็ขอโทษด้วยครับ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็โพสต์เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่อีกหนึ่งครอบครัวเนาะ
เนี่ยก็เพิ่งจะเดินกลับเดินทางกลับมาจากประเทศประเทศอังกฤษ อย่างที่ทราบกันดีเป็น
เรียนต่อที่อังกฤษนะคะเดินทางกลับมาเมื่อวันที่สิบสี่มีนาคม
กลับมาก็พร้อมใจกันรับผิดชอบเลยก็คือไปตรวจหาเชื้อทันที
หลังจากที่ลงเครื่องมาเลยนะคะแล้วก็ทราบผลเมื่อวานนี้ว่า
ไม่มีใครติดเชื้อโควิดสิบเก้าเลย
ซึ่งหลังจากนี้ทั้งสามคนก็จะปฏิบัติตามกฎ
การกักตัวเองอยู่ที่บ้านจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคม
ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะสำหรับแฟนมโนทั้งหลายจ้านะคะ
เช่นเดียวกับครอบครัวนะคะของคุณบี้แล้วก็กุ๊บกิ๊บค่ะ
ก็เป็นหนึ่งในครอบครัวที่ไปเจอคุณแมททิวเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ล่าสุดนะคะทั้งคู่ก็ควงกันไปนะคะตรวจหาเชื้อโควิดนะคะ
แล้วก็ช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะได้โพสต์ผลตรวจว่าไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
พร้อมกับย้ำนะคะว่าพบกับหนุ่มแมททิวจนถึงวันนี้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด วันแล้ว
ดังนั้นจึงไม่ต้องกักตัวนั่นเองนะคะ
เคลียร์ดราม่าตรงนี้ไปเรียบร้อยเลยค่ะ
ใช่แล้วก็หลายต่อหลายคนก็วิตกกังวลเรื่องนี้แหละนะคุณผู้ชม
แต่ยังไงก็ต้องส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของพี่แมททิวด้วยนะคะ